ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปตลอดกินกันแล้ว
เป็นช่วงที่หลายคนรอคอยมากเลย

พาไปกินแบบเร่งด่วนแบบเร็วเลยแล้วกันนะคะ
สำหรับคนที่ชอบเมนูเส้นวันนี้แนะนำเลย

มันแค่แบบเป็นเส้นอย่างเดียวง่าย

ทั้งอร่อยเด็ดถาดใหญ่จานยักษ์
รับรองว่าที่สำคัญรสชาติแซ่บถึงใจด้วยจ้า

นี่คือเมนูเล้งนะคะกับบะหมี่นะคะ
ร้านนี้เป็นร้านของนายวัฒนาเพ็ญพรเลิศชัย
นายวัฒนาเจ้าของร้านเนี่ยเล่าให้เราฟัง
บอกว่าร้านนี้คือร้านบะหมี่ถาดกระทะเล้ง
ร้านของเขาถือว่าเป็นร้านแรกของจังหวัดพยาวนะคะ
ที่นำเอาเส้นบะหมี่ที่มีความพิเศษ

หมี่ไข่เอกลักษณ์ของเขาคือเส้นจะเล็กเหนียวนุ่ม

ซึ่งก็ประกอบไปด้วยหมูนุ่มลูกชิ้นเนื้อไก่อบซอสไข่ต้มยางมะตูม
และก็อื่นที่คัดสรรมาอย่างเป็นพิเศษเลยอยู่ในเมนูจานนี้
นั่นก็คือบะหมี่ถาดนั่นเอง
มาดูราคาขายกันหน่อยคุณค่ะ
ไม่ได้มีแต่เป็นถาดนะคะเพราะว่าถ้ามาคนเดียวก็จัดไปเป็นชามเล็ก
ราคาชามละสามสิบห้าบาทสำหรับเมนูมาคนเดียว ครับ
ถ้ามาสองคนก็จัดเป็นถาดขนาดย่อมลงมาหน่อยในราคาเริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาท

ใช่และถ้ามาเยอะกว่านั้นหน่อย สี่ถึงหก คนก็เป็นถาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
และถ้ามาเป็นแก๊งเลย สิบ คนถึง สิบสอง คน ถาดใหญ่เลยราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท

แต่ถ้ามาทั้งตำบลทานได้สิบห้าคนเป็นไซส์ยักษ์ไปเลยราคาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท

ใช่ค่ะและนี่ที่เราเห็นอยู่นี่คือซุปเปอร์เล้งสูตรเด็ดของทางร้านเขา
เขาจะนำกระดูกสันหลังของหมูมาต้มเป็นน้ำซุปใช้เวลาในการต้มเนี่ย สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลยนะคะ
เพื่อที่จะให้กระดูกแล้วก็เนื้อมีความนุ่มเปื่อยอร่อย
และที่พิเศษก็คือทางร้านจะนำมาปรุงรสชาติที่มีความแซ่บซีดซาดมากยิ่งขึ้น
คือแตกต่างจากที่อื่นเพราะว่าที่ส่วนใหญ่จะเป็นต้มซุปแบบธรรมดาธรรมดาที่จะทานกับบะหมี่
แต่ที่นี่ที่ทานกับบะหมี่เขาจะเป็นแบบซุปเปอร์เล้งรสชาติแซ่บซีดเลยทีเดียวนะคะ
ราคาขายของซุปเปอร์เล้ง เริ่มต้นที่ราคา ห้าสิบ บาทไปจนถึง สามร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะ
สามารถทานกันได้แบบโอ้ยนี่ก็มากันเป็นโต๊ะจีนนะคุณ สิบถึงสิบห้า คนเหมือนกันนะคะ
นี่ก็เป็นบะหมี่ถัดยักษ์นี่ใครสนใจอยากจะไปลองลิ้มชิมรสชาติแซ่บแบบนี้
ก็ไปกันได้ที่ร้านบะหมี่ถาดกระทะเล้งตั้งอยู่บริเวณถนนทางลัดจากแยกตลาดมณีรัฐ
หมู่ที่หนึ่ง เอ่อ หมู่ที่สิบสี่นะคะ ตำบลบ้านต๋อม อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาไปยังวิทยาลัยเทคนิคพะเยา
เปิดขายทุกวันคุณผู้ชมตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสองทุ่มค่ะ